เพราะว่าเวลาผู้สูงอายุขับรถเราก็เป็นห่วงอยู่แล้ว
แต่ผู้สูงอายุท่านนี้นะครับเป็นโรคลมชักด้วย

อันตรายและขณะขับรถไปนะครับเกิดอาการลมชักกำเริบ
จนรถของผู้สูงอายุท่านนี้ซึ่งเป็นอดีตนายแพทย์ด้วยนะวัยเจ็ดสิบสองปีเนี่ย
พุ่งเข้าไปชนร้านขายส้มตำและร้านขายอาหารตามสั่งในซอยสามสิบกันยา
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชศรีมาครับ
และมีรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้านถูกรถยนต์คันนี้ชนได้รับความเสียหายไปห้าคัน
แต่ที่สำคัญที่สุดคือมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะ
คนอาการสาหัสด้วย๑คนนะครับ
เป็นกลุ่มนักศึกษาที่มายืนรอซื้อส้มตำ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
แล้วก็โรงพยาบาลปแพทย์แล้วนะครับ
สำหรับคนขับรถยนต์คันก่อเหตุ
ก็คือนายแพทย์สวัสดิ์ปิยพรมดีอายุ เจ็ดสิบสอง ปี
ซึ่งภรรยาของนายแพทย์สวัสดิ์เปิดเผยบอกว่า
นายแพทย์สวัสดิ์มีประวัติเป็นโรคลมชัก

แล้วก็เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
นายแพทย์สวัสดิ์กำลังขับรถกลับจากทำธุระคนเดียว

ว่าอาจจะเกิดอาการลมชักกำเริบ

ทำให้เป็นเหตุพุ่งชนร้านค้าดังกล่าวนะครับ
ซึ่งหลังเกิดเหตุได้นำตัวส่งรักษาโรงพยาบาลส่งรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาแล้วครับ